ดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักโหรอุตราศาสตร์ ดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีธนูหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ธันวาคม
ถึงสิบสี่มกราคม ท่านที่ยังโสดหรือเป็นม่าย
จะพบรักกับคนที่ดูอ่อนวัยกว่าแต่บุคลิกภาพดี
มีงานทำเป็นหลักเป็นฐานหรือมีงานที่มั่นคง
มีท่าทีน่าอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้ชิด
บางทีอาจเป็นคนม่ายหรือมีประสบการณ์ผิดหวังในความรักมาแล้ว
การพบรักครั้งนี้จะเป็นไปอย่างอบอุ่น
ผูกพันกันไปนานนิรันดร์ถ้าเป็นคนราศีธนู กุม เมษ สิงห์ ตุล
รับรองว่าจะเป็นคู่ครองยืดยาวตลอดไป ขอแสดงความยินดีด้วย
ถ้าแต่งงานแล้วความรักและเพศสัมพันธ์อยู่ในระดับปกติ
หรืออบอุ่นหวานชื่น บางคู่จะมีเพศสัมพันธ์
ที่ส่งผลเป็นการก่อกำเนิดด้วย
ธุรกิจต่างๆยังไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยคล่องตัว
ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุมีท่าทีมึนตึงหรือไม่ค่อยพอใจท่าน
ทำให้ท่านรู้สึกหวั่นไหวยังเข้าหน้ากันได้ไม่สนิท
จนกระทั่งถึงปลายปักเดือนหน้าท่านจึงรู้สึกแจ่มใสดีขึ้นพอสมควร
ท่านจะเริ่มมีความสุข คิดอะไรสมดังคาดหวัง มีลาภอย่างต่อเนื่อง
ทำอะไรผิดพลาดก็ไม่เกิดผลเสียรุนแรง มีทางแก้เสมอ
ถ้าท่านกำลังหางานทำอยู่มีเกณฑ์จะได้งานใกล้น้ำ
หรือเกี่ยวข้องกับประมง เกี่ยวข้องกับน้ำ เช่น ขายอาหารปลา
การขายเครื่องมือจับสัตว์น้ำ งานในการเดินเรือสำราญ
หรือแม้แต่งานที่เกี่ยวกับชลประทานหรือการประมง
การเงินของท่านกำลังก้าวสู่ความมีสภาพคล่อง
แม้จะมีรายจ่ายหนักรายจ่ายจรค่อนข้างมากแต่ก็จะมีช่องทาง
มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่าน
เงินที่จะติดขัดก็จะลุล่วงไปได้ ท่านต้องระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับการใช้ยวดยานพาหนะ
รวมทั้งการหกล้ม หัวเข่าแตก ส่วนเรื่องสุขภาพ
จะมีปัญหาเกี่ยวกับโคนขา กล้ามเนื้อปอด ตับ โรคหืด และอาการโรคภูมิแพ้
โรคเหล่านี้อาจเข้ามารุกรานท่าน ชาวราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบ
มกราคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์ ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วแต่ค่อนข้างเจ้าชู้
รักจะมีปัญหาทางเทคนิค คือรถไฟจะชนกัน สับรางไม่ทัน สับรางไม่ถูก
ถ้าท่านสุภาพเรียบร้อยไม่เจ้าชู้ บรรยากาศในครอบครัวก็จะไม่มีอะไร ราบรื่นเป็นปกติสุข
ถ้าท่านเจ้าชู้ก็หาทางเอาตัวรอดไว้เถิด คนโสดที่มีคู่รักแล้ว
ถ้าจะทุกข์ใจในเรื่องของความรัก จะทำให้เกิดความไม่แน่นอน
หนทางที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องความรักได้คือการใช้สติอย่าเอาจริงเอาจังเกินไป
คนที่ยังไม่มีคู่ ระยะนี้จะพบคนที่อ่อนวัยกว่า
แต่บุคลิกลักษณะท่าทีถูกใจก็ขอให้ประคองความสัมพันธ์ฉันมิตรไว้ก่อน
ใช้สติยับยั้งอย่าเพิ่งทุ่มเทให้เรื่องรักเพราะยังไม่ใช่จังหวะ
รออีกหน่อยก็ยังไม่สาย คู่แล้วคงไม่แคล้วกัน
งานเข้าสู่จังหวะที่ดีเฉพาะในตอนต้นปัก
จากนั้นจะค่อยๆแผ่วลงไป มีความล่าช้าคลาดเคลื่อน
งานมีปัญหาต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ คิดใหม่ ทำใหม่
ระวังความผิดพลาดในเรื่องเอกสารและความเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อน

คำมั่นสัญญา การนัดหมายและระวังปัญหาจากผู้ใหญ่
จะมีความเห็นแตกต่างจากท่านมากจนปรับให้ลงตัวไม่ได้
กลายเป็นความขัดแย้งกัน ในช่วงนี้ท่านต้องระวังปัญหารายจ่าย
ซึ่งจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าแปลกใจ จะมีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับเงินที่ท่านอาจต้องช่วยเหลือ
เจือจุนบุคคลในครอบครัว ญาติหรือบริวารลูกหลาน
ยิ่งใกล้ปลายเดือนเท่าไหร่ รายจ่ายก็จะมีทวีขึ้นเท่านั้น
จึงต้องดำเนินนโยบายการเงินอย่างระมัดระวังให้มากตั้งแต่วันนี้
ปัญหาสุขภาพระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยหวัดลงคอระบบหลอดลมทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้
จะนำความรำคาญใจมาให้ท่านจนแทบไม่เป็นอันทำงาน
ส่วนอุบัติเหตุอาจเกิดการหลงหลงลืมลืม
ข้าวของที่จำเป็นต้องใช้ในกรณีเดินทางไกล
การหลงลืมจะทำให้ท่านเครียดจัด
จนเกิดอุบัติเหตุย่อยๆ หรือเกิดการวิวาทกับคนที่เข้ามาใกล้ได้
ชาวราศีกุมหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์
ถึง สิบสี่ มีนาคม ท่านที่ยังโสด
หากมีผู้มาเชิญชวนให้ไปร่วมงานมงคลหรืองานเลี้ยงสังสรรค์
ขอให้รีบรับคำเชิญไว้ เพราะคนโสดมีเกณฑ์จะพบรักท่ามกลางงานมงคล
ชุมนุมหรืองานเลี้ยงสังสรรค์ ท่านที่มีรักแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงาน
ท่านต้องระวังความเข้าใจผิดด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ
เป็นเหตุให้วิวาทบาดหมางกัน แต่ท่านก็จะประนีประนอมปรองดองกันได้
ก่อนสิ้นเดือนนี้ ถ้าแต่งงานแล้ว รักของท่านจะมีความสุข
มีโอกาสได้บุตรหรือธิดาเพิ่มอีก เพราะเพศสัมพันธ์ระยะนี้
มักมีผลเป็นการปฏิสนธิ รู้แล้วท่านไม่ควรเพิกเฉย
ท่านมีโอกาสได้ครอบครองทรัพย์สินขนาดใหญ่ บ้าน รถยนต์
เครื่องอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวของท่าน มีของขวัญของฝากถูกใจให้แก่กัน
คู่ของท่านก็มีความสุขดี งานจะอ่อนตัวลง อาจมีความคิดริเริ่ม
มีอะไรใหม่ๆ แต่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสลงมือทำจริงๆแต่อย่างใด
บางท่านอาจอยู่ในระหว่างลังเลใจที่จะเลือกงาน หรืออาจกำลังหาทางโยกย้ายสับเปลี่ยนไปอยู่ที่ใหม่
ท่านจะมีโอกาสได้สร้างคะแนนนิยม หรือทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักในวงการของท่าน
แม้จะทำงานในที่เดิมก็จะก้าวหน้าไปโดยรวดเร็ว
เป็นที่แปลกใจของตัวเองและมิตรสหายร่วมรุ่นร่วมทีม
จะหาผู้ช่วยงานและผู้อุปถัมภ์ค้ำชูได้ไม่ยาก
รับเชิญไปในงานประเภทงานมงคลหรือได้รับลาภปากอยู่บ่อยๆ
เพื่อนฝูงที่เคยห่างหายไปนานจะกลับมาหาสู่ท่านอีก
การแสวงหารายได้ของท่านเริ่มถอยหลังหรือชะลอตัวลงบ้าง
จะมีเรื่องหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพัน
จะเดือดร้อนเพราะลูกน้อง ลูก หลาน บริวาร
หากมีลูกหนี้ ลูกหนี้ก็จะเริ่มทำตัวน่าเบื่อหน่าย
ชำระหนี้ไม่ตรงกำหนด
ทำให้การบริหารเงินของท่านเสียจังหวะ
คนรักหรือคู่ครองมีเกณฑ์ป่วยไข้
หรือตั้งตัวเป็นศัตรูคู่อริกับท่าน
ท่านเองก็ต้องระวังภัยจากการมีเพศสัมพันธ์นอกเส้นทางไว้ด้วย
อวัยวะส่วนคอ ตับ ไต ไม่ค่อยปกติ
ควรห่วงหาดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้น
ชาวราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายน
ท่านจะมีโอกาสได้สร้างคะแนนนิยม
หรือทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักในวงการของท่าน
แม้จะทำงานในที่เดิมก็จะก้าวหน้าไปโดยรวดเร็ว
เป็นที่แปลกใจของตัวเองและมิตรสหายร่วมรุ่นร่วมทีม
จะหาผู้ช่วยงานหรือผู้อุปถัมภ์ค้ำชูได้ไม่ยาก
ท่านจะได้โชคดีในงานเลี้ยงสังสรรค์
ได้รับเชิญไปในงานประเภทมงคล หรือได้ลาภปากอยู่บ่อยๆ
เพื่อนฝูงที่เคยห่างหายไปนานจะกลับมาหาสู่ท่านอีก
การแสวงหารายได้ของท่านเริ่มถอยหลังหรือชะลอตัวลงบ้าง
ช่องทางการหารายได้ใหม่ๆอาจจะสะดุดหยุดชะงัก
จะมีเรื่องหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพัน
จะเดือดร้อนเพราะลูกน้อง ลูกหลาน บริวาร
หากมีลูกหนี้ ลูกหนี้ก็จะเริ่มทำตัวน่าเบื่อหน่าย
ชำระหนี้ไม่ตรงกำหนดทำให้การบริหารเงินของท่านเสียจังหวะ
คนรักหรือคู่ครองมีเกณฑ์ป่วยไข้หรือตั้งตัวเป็นศัตรูคู่อริกับท่าน
ท่านเองก็ต้องระวังภัยจากการมีเพศสัมพันธ์นอกเส้นทางไว้ด้วย
อวัยวะส่วนคอตับไตไม่ค่อยปกติ ควรห่วงหาดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้น
เรื่องเงินจะฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยและกำลังก้าวเข้าสู่ระยะที่สภาพคล่องดีขึ้น
มีโอกาสหาเงินเข้ามาใช้จ่ายได้ดีขึ้น
ควรหาโอกาสจัดการติดตามหนี้สินจากลูกหนี้ให้เรียบร้อย
ก่อนที่จะเป็นเหตุยุ่งยากก่อสิ้นเดือน
ท่านมีโอกาสครอบครองของมีค่าเก็บไว้ชื่นชมหรือเก็งกำไร
บางชิ้นจะได้จากผลกำไรในงานที่ทำอยู่
เรื่องเงินจึงไม่น่าวิตก
เรื่องที่ต้องกังวลระมัดระวังบาง
คือถ้าจะต้องเดินทางไกล
ขอให้ระวังการพลัดตกหกล้มได้รับบาดเจ็บ
บริเวณศีรษะหรือข้อเท้าไว้ด้วย